ราวที่บีบหัวใจเหลือเกินเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาติดโควิดสิบเก้า
ฝ่ายพ่อเองก็แจ้งทางด้านของเจ้าหน้าที่รอก็ไม่มีคนมารับตัว
คุณผู้ชมแต่ระหว่างขับรถไปพ่อร้องไห้เลยนะ พ่อร้องไห้เลย
เป็นเรื่องราวบีบหัวใจเหลือเกินไปดูฮะ
อุ้ย สาวมันก็ช่างบีบหัวใจอีก แล้วไปรถจักรยานยนต์เหรอ
ไปจักรยานยนต์ แล้วดูเพลงเขาสิโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่พ่อคนหนึ่งเนอะ
เด็กคนนั้นคือลูกของเขาแล้วก็ติดโควิดหลายคนเห็นคลิปนี้
ฟังเพลงในคลิปน้ำตาจะไหลคุณผู้ชมนะฮะสิ่งที่ทำก็คือว่า
คือพ่อต้องขับรถไปส่งลูกที่ติดโควิดที่ศูนย์พักคอยวัดสะพานเขตครองเตย
เนื่องจากรอมาหลายวันก็ไม่มีคนมารับตัวลูกไปรักษาผู้โพสต์บอกว่ายังไม่มีรถมารับ
ไปส่งเองก็ได้โควิดมันทำให้เราต้องห่างกันสู้สู้ลูกชาย นะฮะ
อีกข้อความคุณพ่อเขียนไว้ว่าพ่อทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก
หัวอกคนเป็นพ่อคนดูแล้วรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกตอนนี้คือบีบหัวใจ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพ่อลูกคู่นี้และให้เด็กผู้ชายคนนี้หายจากโควิดไว
ขอให้หายไวๆด้วยนะคะความรักจากพ่อนี่ก็ยิ่งใหญ่จริงๆ